วันนี้ยังต้องลุ้นเรื่องสภาพฟ้าฝนกันอยู่นะคะ เพราะต้องบอกว่าฝนตกหนักรอบนี้เนี่ยเจอกันหนักในหลายพื้นที่จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชมรอบนี้ เจอหนักมากๆค่ะ บ้านเรือนเนี่ยบางจุดเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตรก็มี แต่ว่าเรื่องระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ค่ะ ครับอ่า
ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับรถนักเรียนถึงสองคัน
ด้วยกันนะคะให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะรถนักเรียนคันหนึ่งเนี่ยกำลังจะไปส่งนักเรียนไปโรงเรียน
แล้วถูกน้ำป่าที่ไหลมาอย่างรวดเร็วล้อมรถเอาไว้หมดเลยค่ะ โอ้โหระทึกจริงๆคุณผู้ชมคะ เนี่ยค่ะ คือแล้วที่เห็นอยู่เนี่ยคือน้ำป่าคุณณัฐพงศ์ เฮ้ยคุณวรพรหลุดไปแล้วนี่ หลุดไปแล้วอะเฮ้ยไปไหน
น้ำแดงน้ำเชี่ยวอย่างนี้
เด็กเนี่ยคืออยู่บนรถสองแถว
คันนี้จะไปโรงเรียนน้ำมันมาเร็วมากเลย
แล้วล้อมรถเอาไว้คือล้อมไว้หมดเลย
เขาต้องเอาเชือกมาให้เด็กเกาะเอาไว้ค่ะ

เพื่อให้รถมันไม่ไหลไปกับน้ำ
คนจะได้อยู่ในรถได้แล้วค่อยช่วยออกมานะคะ

ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเด็กลอยไปอย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าทุกคนที่อยู่ในที่นี้เนี่ย
มีสตินะคะก็เลยช่วยกันประคอง
แล้วกลับเข้ามาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวัน วันนี้ตอนเช้า เจ็ดโมงเลยค่ะ
ถนนสายสำนักทองเกษตรที่อำเภอเมืองระยองนะคะ
ตอนที่เขากำลังจะพานักเรียนไปโรงเรียนศรีนครินทร์นะคะ
มวลน้ำป่าไหลมาท่วมรถไปเกือบครึ่งคันนะคะ
ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วค่ะคุณผู้ชม

ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะระดับน้ำลดลง

แล้วก็ลงมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยได้ในที่สุด
นี่คือจากอีกจุดหนึ่งนะคะที่เขาถ่ายได้

พ่อแม่ก็ใจคอไม่ค่อยดีนะคะ
เพราะว่าลูกติดอยู่ในรถที่อยู่ท่ามกลางน้ำป่าค่ะคุณผู้ชม

น้ำท่วมครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมากทีเดียวค่ะ
เพราะว่าน้ำไหลเร็วและแรงแล้วถนนอยู่ติดกับคลอง
บ้านประชาชนที่อยู่สองฝั่งถนน
ก็ถูกท่วมไปหลายสิบหลังคาเรือนนะคะคุณผู้ชมให้

ระดับน้ำมาแล้วท่วมสูงแบบนี้เลย

ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะที่ที่ฉันบอกว่า

ก็เป็นตรงจุดกลับรถบ้านส้นอำเภอเมืองระยองค่ะ
รถตู้คันนี้รับส่งนักเรียนเหมือนกัน
คือกำลังจะไปกลับรถตรงจุดนี้ค่ะ
แต่น้ำมันท่วมก็เลยมองไม่เห็นผิวถนนนะคะ
แล้วคาดว่าขับไปจะยูเทิร์นไปตกร่องกลางถนน
ล้อเนี่ยก็ซุดลงไปจมมิดทั้งสี่ล้อ
คราวนี้คนขับทำอะไรไม่ได้ค่ะ
เด็กนักเรียนก็ติดอยู่ในรถติดเกาะอีกเหมือนกัน
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาต้องมาแล้วก็ค่อยเอาเชือกไปผูกกับล้อรถ
ดึงไว้ไม่งั้นเดี๋ยวรถลอยไปกับกระแสน้ำนะคะ
แล้วก็ช่วยกันนำเด็กออกมา
จากหน้าต่างด้านข้างคนขับได้อย่างปลอดภัยค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายศิลพลขุนหมื่นลายประดิษฐ์รายงานสดจากพื้นที่หมู่หนึ่ง
บ้านสองหงส์ตำบลกระเฉดครับนี่ครับสถานการณ์ปัจจุบันครับ น้ำท่วมเป็นประวัติการในรอบ สี่สิบห้าสิบ
ปีครับ เดี๋ยวสอบถามชาวบ้านหน่อยครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สถานการณ์เป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับ
โอ้โห สุดยอดครับวันนี้ เอาอะไรไม่อยู่แล้วครับ

ครับทำใจครับ เออนะคะ
ส่งใจไปช่วยชาวระยองนี่คือชาวบ้านในพื้นที่เลย
บ้านถูกน้ำท่วมสวมบทบาทเป็นนักข่าวรายงานข่าวเลยค่ะ
สัมภาษณ์คนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะ
คือทำอะไรไม่ได้จริงเพราะน้ำมาเร็วมาแรง
แล้วระดับท่วมเนี่ยสูงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
นี่คือแทบไม่มีพื้นดินแล้วอะนะคะมวลน้ำเนี่ยไหลมาตั้งแต่หกโมงเช้าบางจุดเราได้รับรายงานว่าระดับน้ำสูงเกือบหนึ่งเมตรห้าสิบเซนเกือบสองเมตรอะนะคะ
ประชาชนเนี่ยบ้านเรือนหลายร้อยหลังคาเรือนนะคะ
ที่ได้รับความเดือดร้อนแบบนี้
นี่แหละค่ะก็คลิปนี้ถูกส่งมาให้เราตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะ

ก็เป็นสถานการณ์ที่จังหวัดระยอง
ที่น้ำท่วมหนักเป็นประวัติการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ตำบลกระเฉด

และนี่คือแม่สุนัขเป็นแม่พันธุ์

เขาบอกว่าหลังจากน้ำท่วมเขาเห็นมันเดินอย่างนี้ค่ะ
แล้วมองหาสิ่งที่มันมองหาคือลูกของมัน

คลอกหนึ่งมีแปดตัวเนี่ยค่ะ
เขาเป็นฟาร์มฟาร์มเพาะสุนัขไงคะ
หมาตัวนี้มันมีลูกแปดตัวแล้วคาดว่าพอน้ำมาเนี่ย
ลูกมันก็คงโดนน้ำซัดหายไป

ถูกน้ำป่าพัดไปนะคะ
เจ้าของคลิปบอกว่าเมื่อเช้าตอนเจ็ดโมงน้ำมาแรง
แล้วก็เร็วมากเลยอบพยพไม่ทันค่ะ
หมาแปดตัวก็ถูกน้ำพัดไปนะคะ
ก็ไปตามหาเจอซากของลูกหมาสามซากค่ะ
ส่วนอีกแปดเนี่ยน่าจะลอยไปกับน้ำ
ก็เป็นความสูญเสียนะคะทั้งของเจ้าของฟาร์ม

มันยังคงวนเวียนตามหาลูกของมันนะคะ